ไปดูเรื่องของการเดินทางกันหน่อยค่ะที่หมอชิดนะคะ

ติดตามจากรายงานของคุณขวัญโมชาค่ะ
ตลอดทั้งวันบรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสอง
ยังคงมีผู้โดยสารทยอยเดินทางมาใช้บริการตั้งแต่ช่วงเช้า
เพื่อเดินทางท่องเที่ยวและกลับภูมิลำเนา
หลังวันที่ ห้าถึงเก้า พฤษภาคมนี้
หลายหน่วยงานประกาศให้พนักงานได้มีวันหยุดยาวต่อเนื่อง
ผู้ใช้บริการที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดส่วนใหญ่

เตรียมเดินทางกลับภูมิลำเนาส่งบุตรหลานกลับไปเรียนหนังสือต่อ
เนื่องจากในช่วงกลางเดือนนี้จะเข้าสู่ช่วงเปิดเทอมแล้ว
ไปส่งลูกชายกลับบ้าน

ก็เป็นธรรมดาของพวกทำงานโรงงานนะครับผม

ก็พอดีช่วงนี้เปิดเทอมก็เลยส่งลูกกลับบ้าน

ครับ
บริษัทขนส่งหรือบขสประเมินว่า
จะมีผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสน คนต่อวัน
เพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละยี่สิบเมื่อเทียบกับช่วงปกติ
ที่มีผู้ใช้บริการประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน คนต่อวัน
จึงได้จัดเตรียมรถเสริมกว่า สามร้อย คันไว้รองรับบริการ
ซึ่งยืนยันว่าเพียงพอต่อความต้องการ ในส่วนของลักษณะการเตรียมการบสคงเป็นลักษณะของเหมือนเทศกาลสงกรานต์
เรื่องของจำนวนคนหรือจำนวนรถต่างๆนี่เราก็ให้มีรองรับได้ในขณะเดียวกันเรื่องความปลอดภัยเราก็ยังมาตรการแอลกอฮอล์เป็นศูนย์พนักงานต้องคนขับแล้วมีความเพียงพอรถทุกคันต้องได้การตรวจสภาพจากกรมขนส่งบกถึงเข้ามาสู่ในระบบนี้ได้เหมือนกันครับ
ทางด้านสถานีรถไฟหัวลำโพงจะเห็นภาพผู้โดยสารแน่นสถานีและชานชาลาเช่นกัน
ส่วนใหญ่ผู้ที่มาใช้บริการมีทั้งเดินทางท่องเที่ยวและกลับภูมิลำเนา
ว่าจะไปอายุทยาครับไปถ่ายรูปกันเล่นที่นั่น
ครับทำไมถึงเลือกเดินทางในวันนี้ครับ

พอดีหยุดเป็นวันหยุด
เพราะไม่เคยขึ้นรถไฟครับอยากลองขึ้นสักครั้งครับ
ก็จะเดินทางไปเที่ยวค่ะไปชุมพร จะไปเกาะเต่าค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงวันนี้ครับ
เพราะมันหยุดหลายวันนะคะก็เลยแบบถือโอกาสไปเที่ยวเลยนานไปที
การรถไฟแห่งประเทศไทยประเมินว่าตลอดช่วงวันหยุดยาวนี้
จะมีผู้ใช้บริการมากกว่า ห้าหมื่น คนต่อวัน
ขณะที่รถไฟเฉพาะขบวนนำเที่ยวคาดว่าจะมีผู้ใช้บริการประมาณ สองพัน คนต่อวัน
จึงได้จัดเตรียมเสริมขบวนรถหากไม่เพียงพอ
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน